ขาวที่ชนบุรีจริงเป็นงานวิ่งเพื่อการกุศล
นั่นก็คือกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล

เพื่อระดมทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
ที่เกิดเหตุการณ์เรื่องของการขาดน้ำขาดท่า
ขอโทษสังคมขอโทษนักวิ่งทุกคน
ที่ผู้จัดงานมีความไม่พร้อม
และไม่มีความสามารถและความพร้อมในเรื่องของการดูแลคนจำนวนมาก
โดยบอกว่าผู้จัดงานเป็นผู้จัดงานประดับท้องถิ่น

เป็นโครงการที่จะระดมทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์กัน
เพราะโรงพยาบาลนี้ขาดแคลนจริง

ก็พูดถึงเรื่องของการขาดแคลน

กิจกรรมนี้ถูกเสนอขึ้นมาก็เห็นว่าเป็นกิจกรรมที่ดี
แต่ไม่รู้ว่าทางผู้จัดงานอาจจะไม่มืออาชีพ
อาจจะไม่มีความสามารถในการที่จะดูแลคนเยอะ
ก็เป็นผู้จัดงานทางด้านของท้องถิ่น
แล้วก็บอกว่าที่ว่าจ้างผู้จัดงานกลุ่มนี้
สำหรับเอาไปมอบให้แก่โรงพยาบาลจริง
คืองบไม่งั้นงบมันจะถูกเทมาตรงที่การจัด

ใช่ก็เลยจะประหยัดงบนั่นเองนะคะ
ฟังเสียงของทางด้านผอโรงพยาบาลหน่อยฮะ

ที่มีเกิดการผิดพลาดหลายหลายปัจจัยเลยนะครับ
รวมทั้งเรื่องของปริมาณน้ำที่ไม่เพียงพอหลายๆเรื่องนะครับ

ทีมผู้จัดเนี่ยก็จะต้องไป ไปคุยกัน
แล้วก็สรุปผลการที่มันผิดพลาดอีกทีหนึ่งนะครับ
คือพอก็ย้ำเลยฮะเรื่องของความผิดพลาดขออภัย
แล้วก็เรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ยังขาดแคลนนะครับ
เพราะว่ามีความผิดปกติของไต
เพราะกลัวจะเกิดภาวะไตวายเฉียบพลัน
เพราะว่าตอนไปร่วมกิจกรรมก็ไม่ได้รับน้ำนะครับ

แล้วก็ผู้โพสต์หลายคนก็ยังออกมาวิพากษ์วิจารณ์
ถึงการจัดงานที่ต้องเตรียมความพร้อมให้มากกว่านี้ด้วยนะครับ
รวมถึงยังมีผู้โพสต์อีกท่านหนึ่งนะครับ
ก็ออกมาโพสต์ถึงกรณีที่เรียกว่าขาดน้ำขาดท่าไป
แล้วก็บอกว่าตอนนี้เริ่มมีกลิ่นไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณ
และเงินทำบุญแล้วไม่เห็นจะแจ้งยอดเงินทำบุญเลย
เงินทำบุญได้รวบรวมกันได้เท่าไหร่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะเพิ่มเติมว่าจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้ยังไง